ติดตามอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ให้กับโรงเรียนในสังกัดเขตสำนักงานประถมศึกษาเขตหนึ่งนนทบุรี
จำนวน สิบเจ็ด แห่งด้วยกันนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือโรงเรียนวัดตำหนักใต้
รวมไปถึงมีการปลูกฝังเรื่องของการประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วยค่ะ
โรงเรียนวัดตำหนักใต้ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เพื่อให้นักเรียนได้ใช้แสงสว่างจากหลอดไฟ
ร่วมกันทำกิจกรรมการเรียนรู้นอกเหนือไปจากการเรียนการสอน
แต่การลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญ
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เล็งเห็นถึงประโยชน์ในด้านนี้
จึงได้จัดโครงการสว่างประหยัดกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในการรณรงค์การใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า
ด้วยการสร้างค่านิยมและจิตใต้สำนึกรักพลังงาน

ความสว่างในการของหลอดไฟมันต้องช่วยส่งเสริมในการเรียน
คือทำให้นักเรียนเนี่ยคือมองเห็นตัวหนังสือได้ชัดเจน
แล้วก็มันจะเป็นส่วนที่เอื้อต่อการเรียนการสอน
คือทำให้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนเนี่ยดีขึ้น
แล้วก็ทำให้ สายตาของนักเรียนเนี่ย ใช้งานได้ได้ดี
ในสภาพที่ไฟสว่างมากกว่าที่ไฟมืดค่ะ
ถูกนำมาจัดสรรเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าเก่า
ที่ใช้งานไม่ได้ตามห้องเรียน ยี่สิบเอ็ด ห้อง
และห้องปฏิบัติการหรือกลุ่มสาระอีก สิบห้า ห้อง
ซึ่งสามารถช่วยประหยัดการใช้ไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี
กิจกรรมวันนี้ก็คือในการเรียนการสอนเราก็สอดแทรกแนะนำนักเรียนไปด้วยว่า
จะเป็นการทำให้เราช่วยในการอนุรักษ์พลังงานนะคะ
แล้วก็ช่วย ประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านไฟฟ้าที่ ทุกครัวเรือนและก็โรงเรียนต้องจ่าย
จากโครงการ สว่างประหยัดของกองสลากกินแบ่งซึ่งนำมาให้กับโรงเรียนต่างๆรวมทั้งโรงเรียนวัดตำหนักใต้นี้
มีประโยชน์มากมายมหาศาลในด้านการอนุรักษ์พลังงานและก็ด้านอื่นๆ
ต้องขอขอบคุณกองสลากนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์กับโรงเรียนต่างๆรวมทั้งโรงเรียนของเราด้วย
ซึ่งเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากจริงๆค่ะ
โครงการสว่างประหยัดกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
นำร่องไปยังโรงเรียนในสังกัดสำนักงานประถมศึกษาเขตหนึ่ง จังหวัดนนทบุรีจำนวน สิบเจ็ด แห่ง
เนื่องจากเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตที่ตั้งของสำนักงาน
รอยยิ้มเสียงหัวเราะที่นักเรียนในโรงเรียนก็เพิ่มมากขึ้น
ขณะเดียวกันก็เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงาน
ซึ่งจะส่งผลต่อการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ลดค่าใช้จ่ายให้กับโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายอีกทางหนึ่งด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน